เคยเห็นเมฆรูปร่างแปลกประหลาดกันมาก็มากมาย
แต่เดี๋ยวจะพาไปดูเมฆแปลกประหลาดรูปนี้ที่คล้ายกับ
เขาว่ากันว่าคล้ายกับฤษีเลยค่ะ

เอาจริงนะพอเห็นแบบนี้นึกถึงไหม
เหมือนนึกถึงองค์ฤษีเลยเหมือนมาก
คือปกติกลุ่มเมฆที่เราพาไปดูส่วนใหญ่จะคล้ายกับพญานาค
ยาวเลื้อยไป แต่ลักษณะกลุ่มเมฆกลุ่มนี้เป็นแนวตั้งอยู่เหมือนกันนะคุณ

ถ้าดูแล้วเหมือนกับคนชรา คนเฒ่าคนแก่ตีความไปก็คือฤาษี ใช่
เหมือนมากเลยเนอะเหมือนชายแก่หลังค่อมอะเนาะ
ถือไม้เท้าอยู่นะคะแล้วเหมือนกับใส่ใส่เครื่องหั
หรืออะไรสักอย่างแหลมเป็นยอดไป
แล้วเหมือนมีหนวดยาวเฟ้ยลงมาด้วยโอ้โหเห็นชัดเลยนะ

ต๊อกที่ชื่อว่าโตโต้ซ่าสองนะคะ
เขาเชื่อว่าเมฆกลุ่มนี้เป็นปรากฏการณ์ขององค์ปู่ฤษี

และตัวเขาเองเป็นคนที่นับถือปู่ฤษีทุกองค์อยู่แล้ว
ชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นก็แสดงความคิดเห็นกันไป
คอมเมนต์กันไปต่างนานาว่านี่คือองค์ปู่ฤษีนารอด
สาธุสาธุสาธุบางคนบอกเนี่ยมองแวบแรกใช่เลย
มองมุมไหนก็ใช่เหมือนแบบเป๊ะ
เหมือนจริงจะว่าเหมือนไหมอันนี้ฉันยอมรับว่าเหมือน
เหมือนมากเนอะแต่ก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นจินตนาการ
ส่วนบุคคลนะคะก็ดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
เอามาให้ดูกันขอบคุณคลิปจากติ๊กต๊อกของคุณโตโต้ซ่า
ไม่เคยเห็นเมฆแบบนี้ เมฆเดียวที่ เคยเห็นนะ เมฆขลา มัน ชัดมากคือ